เจดีเก่าห้าร้อยปีพังถล่มพิษฝนตกอุ้มน้ำไม่ไหว

นี่แหละครับคุณผู้ชมครับเขาทำให้คนเขารู้สึกใจไม่ค่อยดี
เพราะว่าที่เชียงใหม่ พระเจดีธาตุโบราณอายุกว่า ห้าร้อย ปีพังถล่ม
คาดว่าคือฝนมันตกนะฮะตกแล้วก็อุ้มน้ำไว้อุ้มน้ำไว้อุ้มน้ำไว้นะครับ
จนพระธาตุนะฮะอุ้มน้ำไม่ไหวแล้วคราวนี้

อ๋อมีค่าประเมินค่าไม่ได้ทั้งนั้นน่ะนี่ครับคือสูงถ้าเปรียบเทียบเขาบอกว่าสูงประมาณตึกสามชั้นได้ครับตึกสามชั้นครับอายุประมาณ๕๒๒ปีของวักษีจุภัณฑ์พิธบนหายาอเจมส์จังหวัดเชียงใหม่พังถล่มลงมาหมดเลยครับเย็นวานนี้หลังจากก่อนหน้านี้คือมีคนเห็นรอยแตกร้าวแล้วล่ะเป็
ตกหนักต่อเนื่องใช่ไหมคาดว่าน้ำฝนน่ะมันไหลลงไปตามไอ้รอยร้าวของพระเจดีย์น่ะทำให้อิฐทำให้ดินข้างในมันชุ่มน้ำแล้วน้ำ หนักมันมากขึ้นมากขึ้นจนโครงสร้างพระเจดีย์รับน้ำหนักไม่ไหวพังถล่มลงมาครับครับ
พระครูพิทักษ์สิทธิคุณท่านเจ้าวาดวัดศรีสุพรรณเล่าบอกว่าเห็นความผิดปกติแล้วละโยมของพระพระเจดีย์ธาตุเนี่ยที่มีรอยร้าวมาแล้วหลายวัน
ก็ปรึกษากับกรมศิลปากรเพื่อจะดำเนินการป้องกัน ช่วงสองวันที่ผ่านมาก็ขอให้ทางโรงเรียนเนี่ยวัดศรีสุพรรณเนี่ยซึ่งเห็นไหมครับคุณผู้ชมฮะ
อาคารเรียนเนี่ยอยู่ติดกับองค์พระเจดีย์เลย ขอให้ปิดการเรียนการสอนก่อนกลัวว่าจะเป็นอันตรายต่อนักเรียน มันก็ถล่มลงมาจริงๆฮะ ค่ะ อืม
ถล่มลงมาจริงเคราะห์ดีไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือได้รับอันตรายจากเหตุการณ์ในครั้งนี้
คุณผู้ชมครับ เดี๋ยววันนี้อะฮะวัน นี้เนี่ยจะนิมนต์พระมหาเถระชั้นผู้ใหญ่มาสวดถอนสิ่งที่เคยเป็นเจดีย์ ซึ่งถือเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับ ครับอืม
ซึ่งถ้าให้ช่างเข้าไปเก็บรื้อโดยไม่ทำพิธีกรรมใดแล้วก็เดี๋ยวมันจะเกิดอาถรรพ์กับช่างขึ้นมา
ดังนั้นต้องทำพิธีถอนก่อน หลังจากนั้นกองอิฐกองดินนะครับก็จะไม่เป็น เจดีย์แล้วไม่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้ว ค่ะ
เมื่อลื้อถอนเสร็จก็น่าจะก่อสร้างเจดีใหม่เลยแหละ
สำนักศิลปศิลปากรที่เจ็ดครับแล้วก็นายกเทศมนตรีนครเชียงใหม่เข้ามาตรวจสอบและปิดกั้นบริเวณนี้ไว้ก่อน
เนื่องจากเกรงว่าเดี๋ยวมันจะเกิดการถล่มซ้ำ
แล้วก็จัดเวรยามเฝ้าไม่ให้คนที่ไม่เกี่ยวข้องอย่าเข้ามาอย่าเข้ามา
ติดไฟส่องสว่างเลย และติดกล้องวงจรปิดด้วย ค่ะ
มีของมีค่าปะปนอยู่เป็นอย่างมากนี่
พระแบบนี้ โบราณทั้งนั้น
นี่แหละครับแม่ถ้าไม่ติดไฟไม่ล้อมเอาไว้
ผมไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะฮะ
มีพระพุทธรูปสำริทพระพุทธรูปแก้วนะครับ
พระพุทธรูปหินโบราณวัตถุต่างเพียบเลยครับนี่ฮะ
นี่แหละครับอยู่ในพระธาตุ
ส่วนชาวบ้านที่มาสังเกตการณ์ก็ไม่เชื่อว่าเป็นเพราะอาถรรพ์นะฮะ
แต่เชื่อว่าเจดีเก่าแล้วก็มีรอยร้าวมานานแล้ว
งานนี้ก็ขอเสี่ยงโชคซะเลยนะครับ
เพราะว่ามีพ่อค้าแม่ค้าลอตเตอรี่พอรู้ข่าวก็มาประจำการเลย
มากันหลายแผงเลยเอาแล้วซื้อเลขอะไรกันอะ

เลขอะไรเขาบอกว่าเลือกเวลาถล่มของเจดี

อายุเหรอ อ่าห้าสองสองนะครับ ห้าสองสอง
วัดศรีสุพรรณเนี่ยคุณผู้ชมดูประวัติกันหน่อย
สร้างมาตั้งแต่พุทธศักราช สองพันสี่สิบสาม นะ
สมัยพญาแก้วราชวงศ์บางรายครับ
ผูกพัทธศรีมาพระอุโบสถในปีพุทธศักราช สองพันห้าสิบสอง
สร้างวิหารพระเจดีธาตุ
และนำพระพุทธปฏิหารมาประดิษฐานในพระอุโบสถ

พอต่อมาปี สองพันสี่ร้อย นะครับ

ได้สร้างพระอุโบสถเงินแห่งเดียวในโลก
เพราะว่าตั้งอยู่บนถนนวัวลายนะครับ
ที่มีชุมชนทำเครื่องเงินน่ะ
เป็นชุมชนทำเครื่องเงินสำคัญของเมืองเชียงใหม่

นี่คือเจดีนะครับ
ที่ถล่มลงมาอยู่ที่วัดศรีสุพรรณที่จังหวัดเชียงใหม่ครับ
พี่เบิร์ตเพิ่งอ่านข่าวไปห้าหกวันก่อน
กำแพงประตูช้างเผือกใช่ไหม

ที่มันพังถล่มมาก่อนหน้านี้